ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จังหวัดสระบุรี
เขาบอกว่างวดนี้เนี่ยนะมาเป็นแพ็คคู่

เจ้าตัวพันนี้ตัวเงินตัวทองบุกมาอีกแล้วครับ
โอ้โหต้องก้มเงยกันแล้วครับ
ก็ตามหาเจ้าตัวเงินตัวทอง

มันไปหลบอยู่ที่บริเวณโพรงที่มีกิ่งต้นมะขามทับ

บริเวณตรงนี้จับยากมากจริง
ที่หมู่บ้านเกรดทิพย์
บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับแปดสิบเจ็ด ตำบลเสาไห้อำเภอเสาไห้

ให้มันโล่งก่อนดึงออกมาดึงออกมา
แล้วจากนั้นค่อยไปจับเจ้าตัวเงินตัวทอง
เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้บ่วงเชือกนะแห่เข้าไปในโพรงอะครับ
แต่เจ้าตัวเงินตัวทองมันรู้ทัน
มันถอยหลังมันถอยหลังเข้าไป

ในเมื่อหัวจับไม่ได้จับหางแล้วก็ค่อยดึงหัวออกมาแบบนี้

โอ้โหบอกเลยนะว่าตัวเนี่ยมันเริ่มเทิมเลยนะครับ
ดึงตัวผู้ออกมาได้ก่อนเขาว่าอย่างนั้น
แล้วจากนั้นค่อยดึงตัวเมียอันนี้ตัวเมีย
เขาบอกว่าท้องมันป่องใหญ่ยาว

แล้วความใหญ่ก็ใหญ่ประมาณนี้
พบอะไรอีกรู้ไหม ไข่ นี่ มันท้อง ไข่อีกหนึ่งฟอง อะไรคะอะไร นั่นไงมัน ท้อง เออ
คือถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องไปจับมันด้วย
มันอยู่ในพื้นที่ป่าของมันดี
เอาจริงคือเรื่องของเรื่องกับชาวบ้าน
ที่เขาอาศัยอยู่แถวนี้แถวหมู่บ้านเกรดทิพย์เนี่ย
เขาร้องเรียนไปยังโครงการหมู่บ้านว่า
มีตัวเงินตัวทองน่าจะเป็นคู่ผัวตัวเมียนั่นแหละ
ออกมากินไก่และลูกสุนัขในหมู่บ้าน
แล้วทำให้ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงไก่

แล้วบ้านไหนมีลูกสุนัขอันนี้ก็ลำบากเหมือนกัน
ไอ้ตัวเงินตัวทองนี่ก็เข้าไปกินไง
ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับตัวเงินตัวทองไป

ก็คือจับไปแบบนี้เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ในจุดที่มันควรจะอยู่มากกว่านี้

ป่าปล่อยอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันมีไข่ด้วยอะ
ใช่ เออก็สงสารมันแหละ